เถียงกันไปเถียงกันมาคุณผู้ชมมีคลิปเหตุการณ์ให้ดูนะครับ

ครับเดี๋ยวผมไปไปแล้วพี่ครับ
ขอโทษด้วยพี่

ไม่ต้องติดเครื่องพูดไม่รู้เรื่องไงครับ
ครับครับ ครับ

แล้วไม่ต้องไปไม่ลงก็ไม่ต้องไป

ถ้าไม่ขึ้นที่นี่ก็ไปขึ้นที่อื่น

แล้วอย่าให้เจออีกนะ
โอ้โหคือโดนด่าทั้งแกรปทั้งผู้โดยสารและคุณ

ปรากฏว่าแหมพี่วินไม่ยอมครับ
บอกว่าแกรปมารับผู้โดยสารตรงนี้ไม่ได้
แล้วก็บอกผู้โดยสารถ้าจะไปขึ้นไปขึ้นที่อื่นนู่นเลย
แต่ตอนนี้ลงก่อนขอให้ลงจากแกรปก่อน
อย่ามารับผู้โดยสารแถวนี้นะฮะ

พี่วินก็ขู่ทิ้งท้ายบอกว่าอย่าให้เจออีกนะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายของเมื่อวานนี้เองนะครับ
แถวซอยรามคำแหงยี่สิบสี่นะฮะ
ก็เอามาถามถ่ายคนในโลกโซเชียล
บอกเออเอาอีกแล้วแบบนี้จะทำยังไงดี
แกรปเขาก็มารับไปส่งเป็นประจำ
ก็เจอวินมาหาเรื่องแบบนี้
คนที่เข้าไปแสดงความคิดความเห็น
เขาก็บอกเออแล้วพี่วินมีสิทธิ์อะไรมาข่มขู่กันแบบนี้
มาไล่ผู้โดยสารซึ่งเป็นสิทธิ์ของผู้โดยสาร
ความคิดความเห็นก็มีมากมายเลยนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ

ไก่กับไข่อะไรจะเกิดก่อนกันอะไรแบบนี้นะคะ

เราเราท่านผู้ใช้บริการนะคะ